ที่เยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับอายุไม่เกินสิบเก้าปี
โค้กครับครั้งที่ยี่สิบในรอบแปดทีมสุดท้าย

พบกับทีมสมาคมกีฬาจังหวัดยะลาครับ

เมืองทองก็เหนือกว่าชนะไปนะครับ สามต่อศูนย์ ได้ประตูจากอนุวัฒน์เพียรแก้ว
เหมาคนเดียวสองลูกและอีกลูกจากปรเมฆอาจวิลัยนาทีแปดสิบสาม
รวมผลสองนัดก็เมืองทองชนะ หกหนึ่ง ก็ผ่านเข้าสู่รอบรองไปพบกับเชียงรายนะครับ
นัดแรกของรอบรองแข่งวันที่ หก มกราคมนะครับ
ส่วนนัดชิงครับ สี่ กุมภาพันธ์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดครับ